เรื่องนี้ค่ะมีความคืบหน้ามาเล่าสู่กันฟังจากที่เมื่อวานนี้เราเล่าไปว่าที่ทางแยกแห่งหนึ่ง นะคะมีรูปของคุณยาย มาวางเอาไว้อยู่บริเวณเสาไฟฟ้า ครับอืม
หลายคนก็ตกอกตกใจว่าตกลงแล้วรูปใครล่าสุดเนี่ยนะคะตอนนี้รูปไม่อยู่แล้วนะคะ

หายไปแล้วค่ะแล้วหายไปได้ยังไงอะฟังเรื่องนี้กันค่ะ

เมื่อวานนี้เรานำเสนอข่าวที่มีคนนำรูปของคุณยายเนี่ยนะคะที่เป็นลักษณะเหมือนผู้สูงอายุแล้วก็ถ่ายภาพ
ใส่อัดกรอบวิทยาศาสตร์แบบนี้มาวางเอาไว้ที่บริเวณเสาไฟฟ้าสามแพร่ง
ซอยเทพารักษ์เก้าสิบหกอำเภอเมืองจังหวัดสมุทรปราการ
ลักษณะนี้คือผูกติดเอาไว้กับเสาเลยนะ ใช่แล้วก็

ไงทำให้หลายคนตกอกตกใจกลัวว่า
มันอาจจะเป็นเรื่องทางศัยศาสตร์หรือเปล่า
และที่สำคัญกลัวว่าจะเกิดอุบัติเหตุเพราะตรงนี้มันเป็นทางแยกด้วยนะคะ
ล่าสุดทีมข่าวของเราลงพื้นที่ไปยังจุดดังกล่าวแล้ว
ไปเจอชาวบ้านที่อยู่ระแวกนั้นนะคะก็คือคุณไกรสอนชูศรีทองค่ะ
คุณไกรสอนบอกว่าเช่าห้องอยู่ห่างจากจุดที่พบรูปเนี่ยไม่ไกลมากนัก
แล้วก็บอกว่าจริงนะรูปของคุณยายเนี่ย
เป็นรูปของแม่เพื่อนข้างห้องที่เคยมาเช่าห้องอยู่ก่อนหน้านี้
แล้วก็ย้ายออกไปประมาณสักเกือบสองเดือนได้
ต่อมาหลังจากย้ายออกเนี่ยเจ้าของห้องพักเขาก็มาเก็บกวาดห้องถูกไหม
ทีนี้มันยังคงมีบางสิ่งบางอย่างมีสิ่งของบางอย่างหลงเหลืออยู่
รวมถึงรูปนี้ด้วย คิดดูแล้วกันทำไมอะลืมรูปเอาไว้
อาจจะลืมรูปหรือว่าอาจจะเก่าแล้วทิ้งไป
ก็นั่นน่ะสิคะทางเจ้าของห้องพักก็เลยอ้าวทำยังไงอะ
เอาออกมาแล้วกันแต่ไม่รู้จะเอาไว้ที่ไหนก็เลยมาวางไว้ที่เสาไฟฟ้าแห่งนี้

เออซึ่งบอกเลยว่าไม่ได้เกี่ยวกับเรื่องลี้ลับไม่ได้เกี่ยวกับเรื่องศัยศาสตร์เลย
และที่สำคัญนะคะภาพคุณยายเนี่ยเป็นภาพของคุณยายที่ยังคงมีชีวิตอยู่ด้วย

แต่สงสารคุณยายสิโหเห็นภาพตัวเองอย่างนี้แล้วจะรู้สึกยังไง นั่นดิ
ทีนี้คุณเกษรบอกอีกว่าส่วนกระถางทูบและเครื่องไหว้ต่างเนี่ย
มันจริงมันมีมาก่อนหน้านี้แล้วอะเหมือนมีคนเอามาไหว้พวกผุดผีปีศาจ
เพราะมันเป็นทางสามแพร่งก็เลยมีกระถางทูบมีของไหว้
ก็อาจจะมาไหว้กันสิ่งไม่ดีก็ว่ากันไปนะคะ
แต่ว่าตอนนี้ทางเทศบาลก็น่าจะเก็บกวาดทำความสะอาดไปแล้ว เราก็ถือว่าเป็นเรื่องที่มีความคืบหน้านะยินดีนะแต่เหมือนกับนำเสนอข่าวไปแล้วมีการปรับเปลี่ยนแก้ไขให้มันค่ะ คือเพราะว่าตอนแรกเขาบอกตรงนั้นเป็นศาลแพ่งเขาก็เลยเหมือนเอารูปไปติดเพื่อว่า
จะได้ป้องกันอุบัติเหตุแต่จริงแล้วมันไม่สามารถป้องกันได้
อย่างที่บอกเมื่อวานถ้าตรงนั้นเป็นสามแพ่งจริง
แล้วกันอุบัติเหตุก็ต้องติดเป็นกระจก
อย่างที่บอกว่ารบกวนหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนอกจากจัดเคลียร์พื้นที่แล้ว
อาจจะมีเพิ่มเติมในการติดกระจกป้องกันอันตรายที่จะเกิดขึ้นด้วยเนาะ